มาดูต่ออีกหนึ่งสาวไหมคะ คนนี้ไม่เลิก

ประสานใจกันกับพี่เอสนะคะ

ก็ทำโปรเจกต์กับพี่เป๊กสัญชัยนะคะ

เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสามชายแดนใต้
ด้วยการดึงธัญญาแล้วก็พิงกี้
อย่างที่ได้เห็นภาพกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

ซึ่งครั้งนี้ค่ะพี่ชอตก็ควงคู่มากับนี่แหละ
คนสนิทข้างกาย

คือเป็นผู้ร่วมหุ้นแล้วกันค่ะ

รวมไปถึงข่าวลือที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยหอบข้าวหอบของ

ดิฉันก็บ้านอยู่แถวนั้นก็ไม่ค่อยเห็นพี่ชอตเหมือนกันนะคะเอาไปถามหน่อยค่ะ

มัน เชนสองห้าหกหนึ่งค่ะเพิ่งเปิดบริษัทใหม่แล้ว

ก็เลยพอคุณเป๊กเล่าให้ฟังว่าโครงการนี้มันมันดียังไง

ก็โอเคเลยรับทำเลย

ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ยังไม่ได้เก็บค่ะเขายังไม่ไล่เนอะ
เราเนี่ยเรียกว่ามีอาชีพรับจ้างเนอะ

นะครับก็คงมีโอกาสได้ร่วมงานกับหลาย partner หลายผู้ผลิตหลายแพลตฟอร์ม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
เขาก็ยังอยู่แกมมี่อยู่นะ
ไทยรัฐทีวีได้นะคะนี่พี่กู่นะภูมิกับนะคะ
คู่บุญเลยทำแบบละครซีลงซีรีส์ตบตีแย่งชิงมากมายค่ะ

พี่ชอตบอกว่ายังไม่ไปนะคะแต่พี่กู่จะไปแล้วค่ะ
จะมีอะไรมาบอกเล่าเก้าสิบกันบ้างไปฟังค่ะ

หลายคนบอกว่าพอเรื่องมันจะตีกันไหมคะ
หรือว่าแบบแย่งสามีกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือตอนนี้เขายังค่อนข้างให้ปิดเนื้อเรื่องเป็นความลับอยู่นะครับ
ก็แค่รู้ว่าเป็นตัวละครผู้หญิงสองตัว
ที่โยงใยผัวพันลงไปภาคใต้แค่นี้

คิดว่าคนก็คงอยากจะเจอสองคนนี้ฟาดฟันกันก็คงได้เห็นนะครับ
แต่ว่าจะรายละเอียดยังไงก็ไม่บอก
ถ้าใครอยากจะไปเก็บช็อตเด็ดนะคะจากกองละ
ฉันต้องเอาโล่เอากัปตันอเมริกาไปหรือเปล่า

ถ้ามีก็เป็นแค่ในซีรีส์ธรรมดา

ฉันไปตึกแกมมี่บ่อยไปกินกาแฟ

สามแปดเดี๋ยวคราวหน้าขึ้นไปสวัสดีฝากความคิดถึงด้วยค่ะพี่ค่ะ